เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงงานนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการ
เป็นคนที่ทำงานในโรงงานเดียวกันเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะทำงานที่โรงงานนี้เป็นเพื่อนกันมาห้าหกปีแล้ว
แต่ตาคนนี้เพื่อนเขาคนนี้ชอบเอาไอ้กระถางที่เขาปลูกเนี่ยไปให้พ่อค้าขายหมูปิ้ง
ก็เตือนไปแล้วอย่าเอาไปให้เขาปลูกไว้กินเองปลูกไว้กินเอง
แต่ยังเอาไปให้สุดท้ายทะเลาะกันถึงขั้นโอ้โหเสียชีวิตไปคนหนึ่งอะค่ะ
เอาปืนปากกายิงใส่อกเพื่อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดนะคะของโรงงานบันทึกภาพเอาไว้ชัดเลย
สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะจริงแล้วอะต่อยกันก่อน
แล้วอีกฝ่ายนึงเอาปืนปากกายิงใส่เพื่อนจนเสียชีวิตนะคะ
อันนี้ล้มลงไป ใช่ก็มีพนักงานผู้หญิงเขาเข้ามาห้ามอะ
แต่มันห้ามไม่ทันแล้วอะยิงล้มไปแล้วนะคะ
คือฝ่ายที่ถูกดันล้มแล้วอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นฝ่ายที่เอาปืนปากกาขึ้นมายิง
เนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาเข้าไปจะห้ามแต่ล้มไปแล้วไงถูกยิงไปแล้ว
คนชุดแดงเนี่ยถูกยิงไปแล้วหงายไปแล้วหงายจากที่อยู่ข้างบนเนี่ยนอนหงายแล้ว
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการพร้อมแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
โรงงานนี้อยู่ในซอยพุทธศรีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอาคมพิมพ์วันอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดอำนาจริง
สภาพศพคือนอนหงายถูกยิงกระสุนเจาะเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
คนก่อเหตุชื่อว่านายมงคลวานแซ่เอี้ยวอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนปากกาขนาดจุดสามแปดค่ะ
ก็เจออยู่ตรงนั้นกระบอกหนึ่งกระสุนปืนกระสุนขนาดเดียวกันเลยที่เจาะเข้าไปกลางหน้าอกนะคะ
จนนายอาคมเสียชีวิตคือผู้ต้องหาเนี่ยเขาโยนปืนปากกาลงไปในชักโคร
นายมงคลวันก็สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุค่ะ
จริงแล้วตัวเขาเองกับตัวผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันคบกันมาห้าหกปีแล้ว
กันมาทำงานที่โรงงานแห่งนี้แหละ ซึ่งเขาทำงานเป็นช่างเชื่อมเหล็กนะ
ครับทำงานอยู่ในโรงงานเขาก็ชอบเอาพืชผักสวนครัวไปปลูกอะค่ะ
อืมปลูกไว้ในกระถางเขาบอกว่าเอาไว้กินที่โรงงาน
พอผักเริ่มโตตัวผู้ตายเนี่ยตัวนายอาคมก็ชอบยกกระถางผักไปให้เพื่อน
อืมขายหมูปิ้งอยู่ในซอยเดียวกันครับตัวนายมงคลวันบอกว่าก็เคยต่อว่าไปแล้ว
เคยเตือนนายอาคมไปแล้วว่าอย่าเอาพืชผักสวนครัวที่ตัวเขาปลูกเนี่ยไปให้คนอื่น
แต่นายอาคมไม่ฟังเช้าวันนี้นายอาคมเอาไปอีก
ยกกระถางต้นมะละกอค่ะ ใช่ไปให้เพื่อนเพื่อนตัวเองขายหมูปิ้งอะ มะละกอ
คนเดิมนี่แหละกระถางเนี้ยค่ะ ยกเอาไปให้ อ๋อคือถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวมันโตขึ้นเรื่อยก็มีลูกกิน ใช่เขาก็เสียดายเขาห่วงเขาปลูกของเขา
เขาบอกแบบนี้นะ นายมงคลวานก็เลยบอกว่าก็เลยเข้าไปต่อว่านะคะ
ต่อว่ากันเสร็จทีนี้ทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วต่อยกัน
พอล้มลงไปกับพื้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเนี่ยค่ะตัวนายมงคลวันบอกว่าสู้ไม่ไหว
เพราะนายอาคมเคยเป็นนักมวยมาก่อนเป็นนักมวยเก่าครับ
นายมงคลวันก็เลยชักปืนปากกาออกมาจากกระเป๋ากางเกงจ่อยิงที่หน้าอกไป
หนึ่งนัดนายอาคมเสียชีวิตเลยค่ะ
เขาก็เอะอะโวยวาย อ๋อยาโวยวาย
เราเอาปืนปากกามาจากไหน เอ่อ

เออแล้วยังไงต่อสู้กันก่อน

ผู้ต้องหาด้วยนะคะแล้วก็คุยกับพยาน
ในที่เกิดเหตุสาเหตุ

แสดงว่าปลูกกันไว้หลายอย่างตะไคร้ก็มีนะฮะ แต่ทีนี้แหม่ปัญหามัน ค่ะ
มันมันถึงขั้นยิงอะยิงเพื่อนอะ ส่วนผู้ตายถ้าดูจากคลิปในภาพ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าใส่กางเกงนักมวย อ่า ค่ะ
แสดงว่าเป็นนักมวยนั่นแหละอย่างที่ผู้ต้องหาเขาบอกสู้ไม่ไหว
อืมแต่ก็นี่ไงก็พอมีปืนอะไรติดตัวมีอาวุธติดตัว
พออารมณ์มันขึ้นอะ มันทำเขาเสียชีวิตเลยเนี่ย